ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

รับไปเลยนะครับ สามพัน
เป็นเพลงแรกเป็นเพลงที่๑
มูลค่าสามพันบาทที่กดดันที่สุด
ที่แบบโอ้โห ตอนแรก

คิดว่าตอนนี้ร้านจะแตกแล้ว

โอ้ยโอ้ยตักแว่นดำนี่สงสัยได้นะ

โอ้โฮยปล่อยให้รู้แม่นี่เป็นลมเลย

ก็เป็นเพลงที่ครูสุรพลตั้งใจเป็นเพลงละคร
เอาไว้เล่นแสดงหน้าเวทีเพื่อให้เข้มข้น
มีการอัดเสียงในช่วงปี สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้า

เป็นเพลงที่ทำให้คุณโทนี่ผ่านเพลงที่หนึ่งไปอย่าง
เรียกว่าถ้าเป็นบอลนี่รอบสิบหกทีมนี่โอ้โหแบบเข้มข้นเลยนะฮะ
ตอบถูกก็สะสมไว้รับคะแนนนะคะ
คุณโทนี่ตอนนี้ก็คงคลาย
อันนี้ช่วงวิกฤตได้ผ่านพ้นไปแล้ว
เท่ากับเราเราได้ซ้อมไว้สำหรับเพลงที่เจ็ดเพลงที่แปดเลยว่ามันจะตื่นเต้นประมาณนี้
และสำหรับผู้ใช้สิทธิ์รอเสียบนะครับตอนนี้
เตรียมตัวกันให้ดีนะครับฟังอินโทรแล้วนะครับ
คิดว่ารู้จักเพลงร้องได้กดได้เลยคุณโทนี่ด้วยนะครับฟังให้ดี

อินโทรเพลงที่สองมูลค่า หกพัน บาท เพลงมาเลยครับ

นี้นะคะผู้ที่อยู่ด้านล่างนะคะ
มีสิทธิ์กดไฟจองสิทธิ์ไว้รอเสียบแล้ว
แต่ว่าไม่มีใครกดเลยนะคะโล่งเตียนค่ะ
เป็นยังไงบ้างกับเพลงนี้มีความคุ้นชินคุ้นหู
เคยฟังเคยผ่านเคยร้องอะไรไหม

เพลงที่สองนี่นะครับมูลค่า หกพัน บาทครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณโทนี่
เลือกที่จะ เล่นหรือจะหยุดครับ

หลังจากนับข้อนิ้วแล้ว

คุณคุยทางนู้นไปแล้วผมจะตั้งเช็ค

คุณโทนี่แทนที่คุณจะนับตามข้อว่าเล่นไม่เล่นเล่นไม่เล่น

ท่องเนื้อ ท่องเป็นคำเป็นคำเป็นคำเลยเนี่ย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เขาบอกว่าไม่ใช้แต่มานั่งนับเนื้ออีกแล้วนะฮะ

นี่ให้มันผ่านเพลงที่สองไปก่อน

ถ้าพร้อมแล้วตอบคำถามไปพร้อมกันเลยนะคะ
เพลงที่สองมูลค่า หกพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม

ไหนมาก่อนมองนี่เป็นมองแรกนะฮะ

ถูกเกณฑ์เข้ามากรมทหาร
หนุ่มทอบสองลูกอีสาน

ชายแดนมาเล

ชีวิตดังเรือลำน้อยลอยเล

ที่จำจากจรตอนนี้
ลมดึกโชยมาวิววี
คงหลับฝันดีกันตลอดคืน

น เฮือนเงาดาวตก

จากชายเขาไกล ใน
วันดีๆที่ คุณสรพงษ์ว่าไง
เป็นแบบไหน อ่า
ครับคุณผู้ชมทางบ้านคิดว่าคุณโทนี่จะผ่านเพลงนี้ไปได้หรือไม่นะครับเพลงที่สองมูลค่า หกพัน บาท
คุณโทนี่ร้อง
ได้ หรือว่าร้องผิดครับ
ใจหน่อยป๋า ร้องได้หรือร้องผิดครับ ขอกำลังใจได้ค่ะขอกำลังใจได้ ฟิตยังฟิตอยู่นะครับ

ไหมจ๊ะได้ไหมจ๊ะ เป็นกำลังใจให้คุณโทนี่นะครับเพลงที่สองมูลค่า หกพัน บาท คุณโทนี่ร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ยินดีด้วยค่ะพี่โตเจ๋ง สุดยอด ร้องได้แบบนี้ค่ะรับแล้วค่ะตอนนี้ หก พัน บา หกพันบา
ถึงกับเข่าสุด ให้เวลาคุณโทนี่หายใจทางเหงือกก่อนนะครับตอนนี้แก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันอันนี้
อันนี้ทำกายภาพบำบัดเหรอคะ เพื่อจะ

ใส่ดีฝากค่ะหน้ามันหมาพันปัก ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง